ผู้ชมครับเหตุแห่งความหึงหวงถึงขั้นทำร้ายกันเสียชีวิต
มีผู้ชายคนหนึ่งไปตามง้อขอคืนดีแฟนสาวนะฮะซึ่งน้องเขาเป็นนักศึกษาอาชีวะ
เพิ่งอยู่แค่ชั้น อาชีวะเท่านั้นนะฮะปีหนึ่งปวสหนึ่งนะ ต้องมาเสียชีวิตเพราะว่า
เหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดเหตุ
เป็นหอพักแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลรูสมีแลอำเภอ
เมืองจังหวัดปัตตานีสามทุ่มเมื่อคืน
นี้ฮะประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะครับที่ได้รับแจ้ง
เหตุกันนะฮะสพเมืองปัตตานีก็มาตรวจสอบ
หอพักแห่งนี้เป็นหอพักชั้นเดียว มีอยู่สามห้องนะครับ
ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยพบนางสาวนูรีนเปาะมะอายุ๑๙
เป็นนักศึกษาปวสหนึ่ง วิทยาลัยอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับ
ยังเสียชีวิตในชุดนักศึกษาอยู่เลยนะฮะสภาพศพก็คือที่ใบหน้ากับลำคอ
มีร่องรอยช้ำแล้วก็ปากแตกแต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เกิดขึ้นในห้องนะฮะ
เพื่อนที่พักอยู่กับผู้ตายนะครับเป็นเพื่อนผู้หญิงสองคน
เรียนอยู่ที่เดียวกันบอกว่าเมื่อวานนี้หลังเลิกเรียนก็กลับมาหอพักตามปกติ
สักประมาณสามทุ่มแฟนนุ่มของผู้ตายได้มาหานะฮะ
แฟนนุ่มเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีชื่อในหวังขี่จักรยานยนต์มา
บอกว่ามาของง้อขอคืนดีผู้ตายก็เพื่อนสองคนเขาก็ออกไปนอกห้อง
ก็เห็นว่าแฟนมาง้ออาจจะปรับความเข้าใจกันเนี่ยฮะก็ปิดประตูล็อกห้องเอาไว้นะครับ
สำหรับด้านในเขาบอกว่าเขาต้องการง้อแฟนเขาขอคุยกันหน่อย
เขาก็ให้เพื่อนสองคนออกไปนอกห้องนะครับเพื่อนบอกว่าได้ยินเสียงแล้ว
เหมือนกับมีปากเสียงกันรุนแรงในห้อง แต่ก็สงสัยคงทะเลาะกันตามปกติ
เอาอย่างนี้ดีกว่าก็เลยชวนกันว่าเราออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
ขี่จักรยานยนต์ออกจากหอพักไปไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเผื่อเขาจะเคลียร์กัน
จากนั้นนะครับคาดว่าในหวัง กับนางสาวนูรีนคงจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่ในหวังจะบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายเขาด้วยการบีบคอนะฮะ
จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเข้าไว้ในห้องพัก
ตัวเองก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ผ่านไปสักสองชั่วโมง
เพื่อนสองคนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก็กลับมาที่หอพักไม่เห็นในหวังแล้วนะ
ก็เปิดประตูเข้าไปปรากฏว่าอ้าวเจอเพื่อนตัวเองนอนอยู่
แต่ที่แรกคิดว่านอนหลับไม่ได้คิดว่าเสียชีวิต
พอเข้าไปปลุกพบว่าเสียชีวิตแล้วที่ใบหน้ากับลำคอมีรอยช้ำ
แล้วก็ปากแตกนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องไปแล้ว

รู้จัก เราไม่ได้สนิท ไม่ได้กันอ๋อ ทะเลาะบ่อยไหม ทะเลาะพักหลังๆนี่ทะเลาะบ่อยค่ะ อืม
บ่อยทำไมทะเลาะเรื่องอะไร เรื่องเหมือนกับผู้หญิงมีคนอื่นเนี่ยเพราะว่าผู้ผู้หญิงเขาเลิกกับผู้ชายแต่ผู้ชายไม่ยอมเลิก
ไม่ใช่ เลิกทะเลาะ ผู้หญิงขอเลิกกับผู้ชายแต่ผู้ชายไม่ยอมเลิก

นี่ผู้หญิงขอเลิกผู้ชายไม่ยอมเลิก

มาง้อขอคืนดีอีกทีนี้บีบคอเขาตายเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่ตะบนตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีแล้วนะครับ
ตอนนี้สภ.เมืองปัตตานีกำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะฮะไปตามที่บ้านพักแล้วอยู่ที่อำเภอปานาเระไม่เจอตัวนะครับคาดว่าคงหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่นะฮะ